มาเรื่องดีในสังคมกันบ้างนะคะ
หลังจากที่รถกระบะคันหนึ่งพลิกคว่ำบนถนนมิตรภาพ
มีพลเมืองดีกว่าสิบชีวิตค่ะ

คมออนไลน์นะคะผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งก็เผยแพร่คลิปนี้ในแฟนเพจ ยูไลค์ค่ะพลเมืองดีกว่า สิบ คนรุมกันช่วยผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะหลังรถพลิกคว่ำ
ในร่องกลางถนน โดยในคลิปเนี่ยแสดงให้เห็นว่าพลเมืองดีบางรายก็ได้พยายามโบกรถ
ขอความช่วยเหลือจากรถคันอื่นด้วย
ในขณะที่บางส่วนก็แนะให้โทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า นะคะ
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์กันมากเลย

เหตุการณ์นี้เนี่ยจริงแล้วเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา
บนถนนมิตรภาพช่วงอำเภอกลางดงจังหวัดสระบุรีค่ะ
โดยรถกระบะคันนี้ก็พลิกคว่ำ
เนื่องจากฝนตกถนนลื่นนะคะ

ซึ่งก็เป็นพ่อแม่ลูกปลอดภัยดี

โดยเด็กที่อยู่ในรถมีอายุเพียงแค่สี่เดือนเท่านั้น
ถือว่าเป็นเคราะห์ดีแล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆที่พลเมืองดี
ชาวไทยมีน้ำใจให้กันนะคะ